ห้าร้อยมันก็ต้องมีเลขห้าที่ชัดเจน

แต่แบงค์ห้าร้อยที่ผู้หญิงคนนี้เอามาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

สรุปสุดท้ายนะคนขายสลากินแบ่งรัฐบาล
โดนแบงค์ปลอมไปห้าแบงค์ศูนย์สลากไปให้ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ
ไปดูกันว่าแบงค์ปลอมเลขห้ามันไม่ชัดยังไงนะฮะ ค่ะ นี่ใบของผมแล้วผมก็เทียบกันเบอร์ เลขเลข
มันคิดเลขเลขหาตัวนี้มันมันมัน อ๋อแต่ตัว
เจ้าขายลอตเตอรี่เหรอ จำได้ไหมใครใครขายให้จำได้
จำคนมาซื้อเพื่อได้ยังไง

ใครช่างใจร้ายทำกันได้นะคุณนะ
เพราะว่าพ่อค้าขายสลากก็เป็นผู้พิการด้วยนะครับ
แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางพี่จากร้านสะดวกซื้อ

แบงค์ห้าร้อยปลอมมันมีกี่ใบคุณ
โดนหลอกมาถึงเจ็ดใบ เท่ากับ สามพันห้าร้อย บาทนะคุณนะ
ชื่อขอนแก่นร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่นะครับ
เพื่อเป็นการเตือนภัยให้คนขอนแก่นเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของแบงค์ปลอม
และให้รายละเอียดว่าคนพิการถูกหลอกในคลิปเนี่ย
บอกว่าชายคนนี้นั่งขายลอตเตอรี่อยู่หน้าสารหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น
รู้ตัวว่าถูกหลอกตอนที่จ่ายเงินค่าข้าว
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ
แม้ว่าจะไปแจ้งความแต่ก็มีโอกาสได้เงินคืนมายาก
เพราะคนร้ายใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัย
ชายพิการที่ขายลอตเตอรี่ไม่เห็นหน้าแล้วก็จำหน้าไม่ได้นะครับ
อกจากนี้ชายพิการที่ขายลอตเตอรี่คนนี้ที่ถูกแก๊งแบงค์ปลอมหลอก
ยังมีแม่ค้าส้มตำรถเข็นอีกรายหนึ่งเข้ามาโพสต์เหมือนกัน
บอกว่าก็เพิ่งจะโดนแบงค์ห้าร้อยปลอมเอามาซื้อของเหมือนกัน
ตอนนี้แบงค์ห้าร้อยปลอมกำลังระบาดหนัก
ขอให้คนขอนแก่นช่วยกันระมัดระวังแบงค์ปลอมกันให้ดีนะครับ

ช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้นะฮะเงินเงินทองก็หายากนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
ก็คือนายชุ่มทูลขุนทศอายุ สี่สิบเอ็ด ปีพ่อค้าสลาก
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเขาเป็นชาวจังหวัดปฐุมธานี
แต่ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นได้ประมาณหกปีแล้ว
ทีเป็นลูกจ้างของโรงพยาบาลศรีนครินทร์
แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ตกงานแล้วครับ

แล้วก็ยังไม่มีนโยบายในการจ้างลูกจ้างใหม่ด้วย

ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบงค์ปลอมแบบนี้นะครับ

ถามว่าโกรธผู้หญิงคนที่นำแบงค์ปลอมมาหลอกซื้อลอตเตอรี่ของเขาไหม

จะได้ไม่ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก

ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพันธ์ตำรวจเอกปราเก่งสาริกิจ

สืบสวนหาเบาะแสของคนร้ายผู้หญิงรายนี้
ว่าเป็นหญิงอายุสามสิบหกปี
ชาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
แล้วเคยก่อเหตุมาหลายครั้งรวมกว่าสิบครั้งโอ้
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่แหละคุณ

ต้องจับแล้วก็ต้องต้องโดนหนักเลยค่ะ

แล้วก็ต้องสืบสาวหาความกันด้วย
ว่าเอาแบงค์ปลอมเหล่านี้มาจากไหนอย่างไรนะครับ

นักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติจากศาลจังหวัดขอนแก่น

และที่สำคัญต้องเอาเงินจริงมาชดใช้ให้แก่ผู้เสียหายด้วยนะคุณนะ
พ่อค้าสลากรายนี้ก็โดนไปตั้ง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ